คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าคดีนี้ค่ะ
กรณีไปพบศพครูเนครูสาววัยสี่สิบปีนะคะ
อยู่ที่บ้านพักที่ฉะเชิงเศร้า
ถูกพบเป็นศพอยู่ที่ชั้นสองที่ห้องน้ำ
สภาพศพเนี่ยเปลือยกายมีผ้าขนหนูห่มเอาไว้
แล้วก็มีผ้าขนหนูอีกผืนหนึ่งพันเอาไว้ที่คอ
ตอนแรกเนี่ยไม่รู้จริงๆว่าสาเหตุเกิดจากอะไรก็มีหลากหลายข้อมูลบอกว่าเอ๊ะหรือว่าครูเนมีโรคประจำตัวเครียดด้วยกำลังเรียนปริญญา
ถูกทำร้ายแต่สิ่งที่มันผิดสังเกตก็คือมันมีรอยเท้าอยู่ที่บ้าน
รอยเท้าใครก็ไม่รู้มันมีรอยน้ำลูกพลุนหกเป็นทางเลย
แล้วก็โทรศัพท์มือถือของครูเนหายไปนี่รอยเท้าที่บ้านนะคะ
สุดท้ายเนี่ยนะจับคนร้ายได้แล้วคุณผู้ชม
นี่เป็นคดีชิงทรัพย์นะคะคนร้ายนี่คนนี้ค่ะ
เคยเป็นเพื่อนบ้านครูเนหลังบ้านอยู่ติดกัน
แล้วรู้ว่าครูเนยอยู่คนเดียวเลยมาก่อเหตุชิงทรัพย์
ครูเนเห็นหน้าไงบอกว่าโอ้โหครูเนเห็นหน้ามันแล้ว
มันเลยต้องฆ่ากลัวครูจะไปแจ้งตำรวจครับ
ครูเนก็คือนางสาวเนติมาพัฒนุนหรืออาจารย์โน้ตนะคะ

เป็นผู้ช่วยคณะบดีโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ราชนครินทร์
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์ราชนครินทร์
นี่คือผู้เสียชีวิตนะคะพบศพสิบแปดมกราคม
คนร้ายเนี่ยค่ะชื่อว่านายสรรสิทธิชัยหรือในแจ๊ค อายุสาม
จับได้เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาโน้นไปหนีอยู่ในหอพักเพื่อนในพื้นที่กรุงเทพเนี่ย
ตำรวจบอกว่าตามจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือของครูเนผู้ตาย
เพราะว่ามือถือของครูหายไปด้วยตามจากสัญญาณมือถือจนเจอนะ
รู้ว่าคนร้ายเอามือถือไปขายค่ะที่ร้านไปขายได้สี่พันบาท
พอจับตัวได้นี่ในแจ๊คคนนี้รับสารภาพว่าก่อเหตุเพราะว่าต้องการทรัพย์สิน
แต่ที่ต้องฆ่าก็เพราะว่าเห็นหน้ามันแล้วไงกลัวจำหน้าได้กลัวไปแจ้งความฆ่าเลย
เคยเป็นคนอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแต่ไม่ได้อยู่หมู่บ้านนี้แล้ว
แต่รู้ว่าครูเนอยู่คนเดียวเลยมาก่อเหตุ
พันธุ์ตำรวจเอกชาติงานพิทักษ์ผู้กำกับสพฉะเชิงเซาบอกว่า
แจ๊คคนก่อเหตุเนี่ยนะคะบ้านอยู่ใกล้กับครูเนนะคะเคยขับรถแท็กซี่
ช่วงสี่ห้าเดือนที่ผ่านมาเลิกกับแฟนสาวเพราะมีปัญหาหนี้สิน
ก็เลยขายบ้านไปเพื่อใช้หนี้เลยไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแล้ว
แต่ว่าช่วงที่อยู่เนี่ยค่ะในแจ๊คคนร้ายเนี่ย
เคยขับรถรับส่งผู้ตายมาก่อนเลยรู้ว่าผู้ตายเขาอยู่ลำพัง
วันก่อเหตุเลยบอกกับแฟนเก่าว่าจะเข้ามาเก็บของที่บ้าน
อ้างว่าลืมของแฟนเก่าก็เลยให้ขับรถมาส่งที่บ้าน
แล้วก็ไล่แฟนเก่านะบอกให้กลับไปก่อนแล้วบ้านอยู่ใกล้กับบ้านผู้ตายไง
ทีนี้ปีนรั้วเลยปีนรั้วหน้าบ้านผู้ตาย
แล้วก็เลาะข้างบ้านเข้าประตูหลังบ้าน ประตูหลังบ้านไม่ได้ล็อกพอดี
จังหวะกำลังรื้อหาทรัพย์สิน ผู้ตายอาบน้ำอยู่
เปิดประตูห้องน้ำมาเจอพอดีนี่ในแจ๊คเลยบอกว่าอ้าวเห็นหน้ามาแล้ว
กลัวจำมันได้ ตอนแรกเนี่ยนะคะ หยิบขวดน้ำลูกพลุนจะทำร้ายก่อน
ที่บอกว่ามีน้ำลูกพลุนหกตอนแรกนึกว่าเป็นเลือดนะคะครับ
แต่ผู้ตายพยายามหนีขึ้นไปชั้นสองของบ้านคนร้ายก็ตามขึ้นไปต่อยท้อง
เอามือปิดปากปิดจมูก จนเขาช็อกอะสิ้นใจไปเลยอะ
แล้วลากไปในห้องน้ำที่บอกว่ามีผ้าขนหนูห่มอยู่เนี่ยนะคะ
คนร้ายบอกว่าเป็นคนเอาผ้าขนหนูปิดร่างผู้ตายเอาไว้
ยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืนขโมยเงินไปขโมยโทรศัพท์ไปแล้วก็หลบหนีไป
ส่วนประเด็นที่ว่ามีการรัดคอหรือเปล่า
เพราะว่าที่คอมีผ้าขนหนูพันอยู่เนี่ยนะคะแล้วก็มีน้ำลายฟูมปากด้วยนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวแถลงพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่ง
เอาแบบชัดชัดเลย คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วก็ไปที่บ้านเก่าของในแจ๊คด้วยค่ะ
บ้านถูกขายไปแล้วเจ้าของบ้านคนใหม่มาอยู่แล้วนะคะ
เพื่อนบ้านแถวนั้นบอกว่าในแจ๊คคนก่อเหตุ
ขับแท็กซี่ติดการพนันติดยาด้วย
เนี่ยค่ะก็คาดว่าเป็นหนี้เป็นสินแหละ
ก็เลยมาก่อเหตุนี้นะคะ ครับ
น่าจะติดการพนัน
เพราะว่าเขาเขาน่าจะเล่นการพนันเพราะเพราะเห็นมี

แฟนเขาพูดถึงแบบว่าประมาณว่าเขา เอาเงิน
แบบว่าจะไปลงทุนแต่ว่าไปเล่นการพนันหมดเลย
แล้วก็หลายรอบมากจนล่าสุดคือเขาก็เลยเลิกกัน
ท่าทางเขาไม่น่าจะเป็นคนที่แบบว่าจะไปแบบฆ่าคนอะ
อืมแล้วก็แล้วคนที่โทรมาเล่าให้ฟังเขาก็บอกว่าประมาณว่า

แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง
ก็ คือผมก็คิดว่ามันไม่คุ้มอะพี่ ใช่
แล้วก็ผมคิดว่าคือคนเรามันเคยเห็นหน้ากันทุกวัน
ก็ไม่คิดว่าเขาจะทำลงได้
มันก็สลดใจอะพี่มันหดหู่เจอเหตุการณ์แบบนี้
ยิ่งคนเรามันอยู่บ้านใกล้กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วต่อไปอย่างเงี้ย คนในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยิ่งหวัดระแวงขึ้นไป

ตำรวจสพฉะเชิงเซาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการแถลงรายละเอียดอย่างเป็นทางการนะคะ
แล้วเดี๋ยวรอดูว่าจะมีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหรือเปล่า